คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ระทึกของสองตายายอยู่ที่จังหวัดตากนะฮะ
คือนั่งกันอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วผึ้งหลวงอะที่อยู่ในป่าแถวบ้านเนี่ยหนีไฟป่ามา บินมาแบบคุณ ค่ะ อืม
ตาคุณยายบอกเป็นหมื่นตัวนะฮะพุ่งตรงเข้ามาหาแล้วมารุมต่อยนะครับคือโดนกันแบบน่วมเลยเหล็กในเต็มตัวเลยนะ คือชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เขาเลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยไปดูเหตุการณ์ตอนที่ช่วยเหลือกัน
ก็ต้องหาชุดป้องกันมาไว้ก่อนเอาผ้ามาคลุมกันก่อนแล้วก็
ช่วยกันดึงตัวคุณยายขึ้นรถของกู้ภัย นี่ฮะต้องช่วยกันหามขึ้นรถเลย
แล้วจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตามใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายของคุณยายเนี่ย
เต็มไปด้วยเหล็กในของพึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีภาพที่มันจะเห็นเหล็กในของพึ่ง
นี่คุณยายครับนี่เห็นไหมฮะโอ้โหดูสินี่คุณยายนะครับทุกผู้ชมครับ
นอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ
คือคุณยายแกเป็นอมพลึกด้วย ตอนฝูงพึ่งมาแกเลยวิ่งหนีไม่ได้นะฮะ ค่ะ
บ้านอยู่ที่บ้านสมโคนริมแม่น้ำปิงนะครับตำบลสมโคนอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ
นี่ชุดกู้ภัยชุดปพของอบตสมโคน
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งมาให้มาช่วยเหลือผู้สูงอายุสองคน
ถูกพึ่งหลวงรุมต่อยอยู่ที่หน้าบ้านนี่ฮะจากการสอบถามเนี่ย
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุสามีภรรยาคือสองตายาย
นั่งคุยกันอยู่ที่แคร่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านพัก อยู่ดีๆฝูงพึ่งหลวงเป็นหมื่นตัวนะครับ
บินมาเป็นทางสีดำถมึนมาเลยนะฮะเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้าน
นี่แล้วมาทางหน้าบ้านเห็นคุณตาคุณยายพุ่งเข้ามารุมต่อย ค่ะ
คุณตาบอกต้องกระโดดหนีลงแม่น้ำนะฮะแม่น้ำปิงอยู่แถวบ้าน
พอโผล่พ้นน้ำขึ้นมาพึ่งยังรออยู่อีก รุมต่อยกันอีก
กระโจนขึ้นน้ำแล้ววิ่งหนีนะฮะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็เอาผ้าดิบมาคลุมคุณตานะ
ตอนที่เห็นส่วนคุณยายเนี่ยต้องมาช่วยที่หน้าบ้าน
เพราะคุณยายป่วยเป็นอมพลึกวิ่งหนีไม่ได้
นี่ถูกพึ่งลุมต่อยนี่แบบเหล็กในนี่เต็มตัวเต็มหน้าเลย
ผึ้งอ่านับหมื่นตัวนะครับ บินแบบว่าเป็นฝูงเข้ามาเลยครับ
ผ่านบ้านสองสามหลังแล้วก็เลี้ยวลงมาที่ตายายสองคนนั่ง
คุยกันอยู่ใต้ต้นมะม่วงแล้วพึ่งชุดนั้นอะ
ก็ลงมาต่อย ต่อยที่ตายายสองคนอ่าตาวิ่งออกจากบ้านนะครับ
แล้วยายเป็นผู้พิการอ่าไม่สามารถวิ่งได้ครับ
แล้วก็ตาวิ่งออกมา ลงน้ำแล้วโดด ลงน้ำผึ้งก็ลงไปต่อย
แล้วก็โดดขึ้นจากน้ำแล้วก็วิ่งไกลจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตร
ผึ้งก็ยังรุมต่อย อ่าท่านผู้ชมก็คงจะเป็นห่วงนะครับ
ว่าคุณตาคุณยายตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้อาการพ้นขีดอันตรายปลอดภัยเรียบร้อย
กลับมาที่บ้านได้แล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
คุณตานะฮะชื่อคุณตาพรวนอายุเจ็ดสิบสามปี
ภรรยาชื่อนางสายสุดาอายุห้าสิบสามปี ซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์อมพฤกษ์ซีกซ้ายนะครับ
วันนั้นนั่งตรงไหนล่ะ นี่วันนี้ผู้ สื่อข่าวเราไปที่บ้านนะครับกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอให้กลับบ้านได้แล้ว ไปดึงเหล็กในมาเนี่ย
ออกจากตามใบหน้าและลำตัวเนี่ย คุณตาคุณ ยายบอก โดนกันเนี่ย แล้วมัน เป็นยังไงมันมายังไง
คนนึงเนี่ย ถูกต่อยเนี่ยพึ่งต่อยมาห้าร้อยหกร้อยตัวนะฮะ โอ้โห
จากเหล็กในที่เขาดึงออกมาเนี่ยนี่ยังดีที่ปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าบางคนคือถ้าเกิดแพ้เนี่ยถ้าแพ้หนักหนักนี่โอ้โห
มันถึงขั้นชีวิตเนอะ โดยเฉพาะคุณยายเห็นไหม
ฝ่ายภรรยาคุณตาเนี่ยเห็นไหมน่าห่วงมากนะฮะ
ทุกผู้ชมครับทั้งคู่นี่เห็นกู้ภัยนี่ยกมือไหว้ขอบคุณเลยนะฮะ
วันนี้กู้ภัยมาเยี่ยมบอกถ้าไม่ได้กู้ภัยเสี่ยงชีวิตมาช่วยเนี่ย
สงสัยตายกันแน่แน่ ฝั่งของคุณยายบอกว่าตอนโดนพึ่งรุมต่อยเนี่ย
เจ็บปวดมากมันเจ็บไปทั้งตัว เจ็บจนแบบมันแต่ตัวเองเป็นอำมพฤกษ์หนีไม่ได้อะ
ตอนนั้นยอมรับเลยว่าทำใจแล้วคิดในใจบอกอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ค่ะตายก็ต้องตาย ทำได้แค่พยายามคลานหนีพึ่ง
แต่มันทำอะไรไม่ได้จนกู้ภัยมาถึงมาช่วยเธอกับสามี

รังเลย ครับตั้งตัวบัดติดเลยนะ แล้วก็แฟนกับคนพิการด้วยเนาะเดินก็บ่ด้อยลง เป็นรังเลยเหรอ เจ็บ เดินไม่เข้าออกกำลังกาย แถวในบ้าน ครับ มันเต็มเนื้อเต็มตัวบอก
ขอให้คุณมาช่วย ลุงลุงเขาเดินไปนู่นไปนอนเป็นลมอยู่ใต้นู่น แล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
มารับป้าอีกรอบหนึ่ง ป้าเขายกไปนั่งหน้าบ้านนู่นแล้วครับ ส่วนสาเหตุที่ทำไมผึ้งถึงบินเข้ามาในหมู่บ้าน
ต่อยเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าสืบเนื่องมาจากไฟป่านะครับ คือบ้าน
พื้นที่ป่าฮะพึ่งก็คงบินหนีไฟมา พอบินเข้ามา
คนนี้นั่งกันอยู่ก็เลยโดนเข้าไปเลย โอ้โหยังโชคดีที่ทั้งคู่ปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมคะมาว่า